เรื่องของการตรวจสอบนาฬิกาบรู
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้ามาจากทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
เพราะว่านายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปช.
แถลงความคืบหน้าเรื่องของการตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่ได้มีการขอข้อมูลจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณมา
และพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ส่งเอกสารมาชี้แจงครบทั้งสี่ครั้ง
ตามที่ปปชแจ้งไปแล้วนะครับ
โดยระบุว่าเป็นการยืมเพื่อนมา
ปปชตรวจสอบความมีอยู่จริงของนาฬิกาบรูทั้งหมด
พบว่ามีนาฬิกาบรูอยู่จริง
ตอนนี้ก็ขอให้ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ที่ครอบครองนาฬิการูเนี่ย

โดยจะสอบถามไปยังบริษัทเอกชนที่จำหน่ายนาฬิกาสิบสามแห่ง

รวมทั้งสอบพยานเพิ่มเติมอีกสองปาก
ก็จะเร่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลให้เสร็จ
สั่งให้ปปชพิจารณาโดยเร็วนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าปปชจะพิจารณาเรียกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
มาให้ข้อมูลด้วยตนเองหรือไม่
ทางปปชก็บอกว่าตอนนี้ยังต้องขอดูข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าที่พลเอกประวิทย์อ้างว่า
ยืมนาฬิกาเพื่อนมา ยี่สิบห้า เรือนเนี่ย
เป็นเพื่อนคนเดียวกันหรือไม่
ทางด้านของ เลขาธิการปปชตอบมาแบบนี้
บอกว่าเป็นรายเดียวกันทั้งหมด
ผู้สื่อข่าวซักต่อเอ๊ะเพื่อนรายดังกล่าวนี้
ยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ
เลขาธิการปปชตอบว่าสื่อก็รู้กันอยู่
ฟังเสียงของเลขาธิการปปชดีกว่าฮะ
มีนาฬิกาดังกล่าวอยู่จริงนะครับ แต่ว่ายังขาด รายละเอียดเกี่ยวกับ
ที่มา ของนาฬิกาดังกล่าว
เนื่องจากนาฬิกาดังกล่าวนั้นเป็นนาฬิกาที่มีราคาแพงนะครับ
แล้วก็ แล้วก็เขาบอกมี serial number นะครับ
ซึ่งมีกรณีจำเป็นที่ทาง คณะกรรมการปปชนะครับ
ต้องให้ทางสำนักตรวจสอบทรัพย์สินที่รับผิดชอบไปตรวจสอบ
ถึง ไปตรวจสอบว่าผู้ที่ครอบครองนาฬิกาหรูดังกล่าวเนี่ย
เป็นเจ้าของที่แท้จริงหรือไม่
ตอนนี้เราถามบริษัททั้งหมดไปทั้งหมด สิบสาม แห่งนะครับ
ตอบมาตอบมาเพียงสามแห่งนะครับ

ในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าหลังจากการตอบอะไรต่างๆมา
เรายังไม่แน่ใจว่าจะมีพยานเพิ่ม
ในเบื้องต้นเนี่ยยังเหลือพยานอยู่อีกสองรายนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูพยานหลักฐานในขณะนี้ก็คิดว่าคงจะใช้เวลาไม่นาน
นี่แหละครับเมื่อวานในการประชุมกันของทางปปช.
สื่อก็จับตามองว่าพลตำรวจเอกวัชรวาสประสานราชกิจประธานปปช.

เพราะก่อนหน้านี้มีการขอถอนตัวจากการประชุมครั้งนี้นะครับ
ก็จริงนะฮะเพราะว่าถอนตัวจริง
ก็มีนายปรีชาเลิศกมลมาตรกรรมการปปช.
ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมแทนนะครับ

โดยที่ประชุมปปชเห็นควรว่า
ให้คณะทำงานไปแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมซะก่อน

ในส่วนประเด็นแหวนเพชรนั้นได้ข้อยุติแล้วว่า
เป็นแหวนที่มีมูลค่าไม่ถึงสองแสนบาท
ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งไว้ในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน

เพราะได้ข้อมูลว่าว่าแหวนเป็นของพ่อ
เป็นของบีดาของพลเอกประวิทธิ
แต่ผู้เป็นแม่เก็บรักษาไว้และต่อมาจึงมอบให้กับพลเอกประวิทย์นะครับ
เรื่องนี้เมื่อวานพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า

เขาจะประชุมก็เป็นเรื่องของเขา
ไม่ห่วงนะหากจะเรียกไปชี้แจง
ก็เป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามระเบียบ
ระเบียบอย่างไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ
อันนี้คือความคืบหน้าของกรณีนาฬิการูนะฮะ